เรื่องนี้ใจเย็นไม่ได้แล้วหัวร้อนหัวร้อนมันปรี๊ด
พี่บินบรรลือฤทธิ์เราก็หัวร้อนปรี๊ดแตกมากเลย
คือพี่บินเรารู้กันดีว่าพี่บินช่วยเหลือคนที่ประสบอุทธกภัยน้ำท่วม

จนถึงจังหวัดยะโสธรปรากฏว่าอะไรรู้ไหมคุณ
มีมิจฉาชีพหรือว่าผู้ที่ไม่หวังดี

ไปเรียกเก็บเงินจากชาวบ้านคนละสี่พันบาทเลยนะ

แล้วก็อ้างบอกว่าจะนำเงินสี่พันบาทนี้
ไปดูแลค่าที่พักแล้วก็ค่าอาหาร
แล้วก็ยังเป็นค่าดำเนินการอื่นให้กับพี่บินแล้วก็ทีมงานอีกด้วย
ซึ่งทั้งหมดนี้มันไม่เป็นความจริงเลยคุณ
พี่บินพอทราบเรื่องเท่านั้นโอ้โหอันนี้ปรี๊ดเลย
โกรธสุดพี่บินบอกว่า
คนที่มาหากินกับความทุกข์ยากของพี่น้องประชาชนเนี่ย
คือคำนี้เลยนะคนเลวบัตรซบ
พี่บินใช้คำนี้จริงนะคุณแล้วไม่ใช่แค่นี้นะคะพบว่า
ยังมีบางคนคือที่บ้านเนี่ยน้ำไม่ได้ท่วม

แต่ว่าไปถ่ายรูปบ้านที่น้ำท่วมมา
แล้วก็มาแอบอ้างขอรับเงิน

เพราะบอกว่าเป็นญาติพี่น้องกับเจ้าหน้าที่

นอกจากพี่บินจะไม่ยอมแล้วพี่บินบอกเลยว่า
ตัดสินใจแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้
ใช้กฎหมายลงโทษไปซะเลยจ้า
บางคนคิดชั่วครับ ม้าไม่ท่วม เอาผู้นำชุมชนมาเซ็นรับรอง ผู้นำชุมชนบางคนบอกไม่รู้เรื่อง

มีการแอบอ้างว่าทีมงานของผม
บางคนไปขอเงินคืน
เพื่อมาเป็นค่าใช้จ่ายในการเช่าโรงแรมค่าอาหาร
ค่าใช้ส่วนตรงส่วนตัวอันนี้ผมรู้สึกว่าเลวบัดซบมากนะครับ
ที่เป็นความคิดอย่างนั้นผมไม่รู้เป็นใครนะครับ
แต่ผมรู้สึกผมโกรธแล้วผมไม่พอใจเป็นอย่างมาก
คือต้องบอกว่าคนที่ทำแบบนี้ได้เนี่ย
ไม่แน่ใจว่าเขาคิดอะไรอยู่คุณ

คนที่เขาประสบอุทธกภัยเขาลำบากขนาดไหน

หรือคุณยังจะไปหลอกเอาเงินโดยที่บ้านตัวเองไม่ได้น้ำท่วม
คิดถึงใจเขาใจเรานะคะอย่าทำอะไรแบบนี้เลย
พี่บินบอกว่าดำเนินคดีตามกฎหมายแน่น
คือมิจฉาชีพพวกที่เอาเปรียบคนปกติว่าแย่แล้ว
อันนี้มาเอาเปรียบคนที่ทุกข์คนที่ยากนี่แย่จริงนะคุณผู้ชมนะ